ดีกว่าค่ะมาลัยไทยรัฐแบบใหม่แบบสับค่ะ
คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วนะตอนเช้าเนาะ

ขึ้นมาลัยไทยรัฐแน่นอนค่ะ

เขาสวยมากเซ็กซี่แล้วก็หุ่นดีสุดค่ะ

หลายคนคงได้เห็นผลงานของเธอแล้วนะคะว่า

ตามที่น้องเกรทเขาชื่นชอบแล้วก็ได้เต้นตามกันไปแล้วค่ะ

สีปากสีเสื้อคุณผู้ชม

งานนี้นะคะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเรา

มาอวดความเซ็กซี่กันหน่อยน้องเกรซค่ะอวดความเซ็กซี่ขยี้ใจลงคอลัมน์ดังมาลัยไทยรัฐถ้าไม่ปังจริงไม่ได้ขึ้นนะจ๊ะ ฉบับวันนี้เลยค่ะวันที่ จ้า
ทั้งความสวยความหุ่นอินเนอร์ในการโพสต์ท่า

ให้คะแนนสิบ สิบ สิบไม่หักนะคะเรียกว่า

แล้วก็เป็นความแซ่บตามแบบฉบับของเกรทการก้าวตัวจริงแล้วค่ะ
บันเทิงไทยรัฐก็มีภาพเบื้องหลังมาให้ดูด้วย
จะเผ็ดขนาดไหนจัดไปเลยจ้ะแม่
ดีเวอร์

ตื่นเลย เต้นเขาแบบ ยังไงอะขวัญ
ใช่ไหม เป็นการบังแบบว่าเนื้อย้อยตรงแขนได้นิดนึง
ฉันคิดว่าอ๋อจะแบบอย่างนี้ โอ้ยไม่ไม่
ไม่อันนั้นออกแนวกายบริหารแล้วเชอรี่ ยืดเส้นนิดนึง